เชื่อมันก็อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานแล้ว
รวมไปถึงเรื่องของเครื่องรางหรือว่าของขลัง

มันก็จะทำให้รอดพ้นจากพยันตราย
วันนี้ก็เลยรวบรวมของขลังมีอะไรบ้างไปดู
คุณผู้ชมครับเรื่องราวความเชื่อกับคนไทยนั้นเป็นของคู่กันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องราวของของขลังที่เชื่อกันว่าหากพกติ
จะทำให้รอดพ้นจากภัยอันตราย
รวมถึงภัยที่มองไม่เห็นด้วย
และของขลังที่เรารวบรวมมาฝากวันนี้จะมีอะไรบ้าง

ของขลังชิ้นแรกคือมีดหมอ
คุณผู้ชมครับเห็นแวบแรกอาจจะนึกว่าเอ๊ะเป็นกิ๊บติดผมหรือเปล่า
แต่จริงแล้วสิ่งที่ติดบนหัวของนางงามนั่นก็คือปลอกมีดหมอนั่นเอง
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมาประกวดนางงามทำไมต้องติดของขลังแบบนี้ไว้ในเส้นผมด้วย
เรามีคำตอบครับในสมัยก่อนนั้นการประกวดนางงามเนี่ย
มักจะมีนางงามบางคนเนี่ยเล่นของทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเนี่ย
ดวงตกแล้วก็ตกรอบไปนะครับคนโบราณเนี่ยเขาก็เลยแก้เคล็ดด้วยการนำของขลังมาติดที่ตัวนางงาม
ขึ้นไปแข่งบนเวทีด้วยเช่นปลอกมีดหมอเขี้ยวเสือผ้ายันเล็ก
เพื่อให้นางงามใช้ป้องกันตัวจากของต่างจากคนที่เล่นของนั่นแหละครับ
จนตอนนี้กลายเป็นความเชื่อที่ใช้มากันจนถึงทุกวันนี้
ต่อกันที่ผานไถนาเครื่องรางโบราณ

เป็นอุปกรณ์ทำนาในสมัยโบราณทำจากเหล็กหล่อผสมแร่พวง
แค่เอาน้ำล้างหัวผานไถไปพรมคนที่ผีเข้า
ผีก็จะออก แล้วยังเชื่อกันว่าผานไถทำอะไรก็ผ่านโดยสะดวก
ตามต้องการที่จะปรารถนาพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วย
ผานไถนาหรือขางเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับทำนาในสมัยโบราณ
ตัวคันไถทำจากไม้หัวผานไถเป็นเหล็ก
ทำจากเหล็กหล่อผสมแร่พลวง
แร่พลวงจะมีทั้งแร่พลวงเงินและแร่พลวงทองที่สำคัญนะครับ
แร่ตัวนี้เนี่ยเขาจะนิยมนำไปทำส่วนผสมของพระเครื่องต่างด้วยนะครับ
แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังเชื่อกันว่าเป็นกายสิทธิ์
หรือที่เรียกกันว่าแร่ที่มีอนุภาพนิรันตรายสุดยอด
ครูบาอาจารย์โบราณจึงให้ความสำคัญกับสินแร่ชนิดนี้
ผานไถนาหรือขางตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงเชื่อกันว่า
สามารถทำให้พูดผีปีศาจกลัวมากครับ
แค่เอาน้ำล้างผ่านหัวผานไถไปพรมคนที่ผีเข้า

และยังเชื่อกันว่าผานไถเนี่ย
ทำอะไรก็จะผ่านได้โดยสะดวกตามความต้องการตามปรารถนา
พลิกร้ายให้กลายเป็นดีอีกด้วย
และของขลังชิ้นสุดท้ายคือเบี้ยแก้
ของขลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เรียกว่าเบี้ยแก้
เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง
คนสมัยโบราณใช้เป็นของศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเอาไว้ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย
เช่นสิ่งที่มองไม่เห็นคุณสัยต่างเป็นต้น
การทำเบี้ยแก้คือนำเปลือกหอยมาใส่ธาตุกายสิทธิ์และประหลอด
เพื่อนำไปขึ้นเป็นรูปทรงหรือทำเป็นสร้อยคอ
โดยสายที่ใช้ทำเชือกห้อยคอ
ส่วนมากเนี่ยก็จะทำจากเชือกปากกำช้างนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าช่วยให้มีพลังในเชือกปากกำช้าง
และพลังในตัวเบี้ยแก้อีกมากมายด้วยครับ
เรื่องของขังนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ